เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการเมือง

เพราะเมื่อวานนี้รองนายยกรัฐมนตรีนายวิศนุเครืองาม

วันนี้พาดหัวหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ
ยืนยันไทม์ไลน์เลือกตั้ง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ นะครับ
และเรื่องราวความเคลื่อนไหวของพักการเมืองต่าง

เราไปดูที่พักเพื่อไทยกันก่อนนะครับ
มีความเคลื่อนไหวของพักเพื่อไทยท่ามกลางกระแสข่าว
ว่าคนในพักไม่ยอมรับคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์การเลือกตั้ง
ก็เลยโยกก็เลยย้ายไปอยู่พักทศชไทยรักษาชาติกันทั้งหมด

โอ้โหมีคนของพักเพื่อไทยไปซะเยอะเลย
แล้วก็ที่สำคัญเป็นคนรุ่นใหม่เป็นลูกเป็นหลาน

เขาไม่พอใจนโยบายหรือไม่พอใจวิธีการทำงาน

ล่าสุดบรรดาอดีตสสและสมาชิกพัก
แห่กันดีดตัวออกจากไลน์กลุ่มพักเพื่อไทย
ตามร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์
ซึ่งตอนนี้ไปดำรงตำแหน่งของ
หัวหน้าภักดิ์ไทยรักษาชาติ
จนทำให้นายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพัก
ออกมาชี้แจงกลางดึกเมื่อวานนี้

ในลายกลุ่มให้คนที่เหลือมั่นใจว่า
ตัวเองรวมไปถึงนายจตุรนฉายแสง

จะอยู่กับพักเพื่อไทยเป็นคนสุดท้าย

หรือไม่นะวงเล็บว่ายุบหรือไม่
ส่วนความคิดเห็นที่แตกต่างหรือเหมือนกันนั้น

พร้อมยืนยันไม่ได้มีความขัดแย้งอะไร
กับคุณหญิงสุดารัฐนะครับ
ก็ออกมาแก้ข่าวออกมาชี้แจงกันต่อเนื่อง

บอกว่าทางพักไม่ได้มีความขัดแย้งกัน

ถือว่าเป็นอิสระของแต่ละบุคคล

คุณผู้ชมครับมาดูทางด้านของพลเอกประวิทย

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เมื่อวานก็ไปที่วิทยาลัยป้องกันราชนาจักร
ผู้สื่อข่าวก็ตามไปถึงที่นั่นแหละครับ
ตามไปถามถึงเรื่องของการเปิดตัว
ของภักดิ์ไทยรักษาชาติหรือว่าทศช.

ของนายทักษิณชินวัฒน์และนางสาวยิ่งลักษ

เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่สนใจการเมือง
พลเอกประวิทย์ท่านว่ายังไงบ้างนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของภักดิ์ไทยรักษาชาติตรงนี้นะครับ
ฟังเสียงของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณให้สัมภาษณ์กันนะครับ
มันมีทีมงานของอดีตนายกยิ่งรักษณ์หลายคน

มันจะมีการต้องตรวจสอบอะไรไหมครับ
จะไปตรวจสอบเขาอะไรเขามีความผิดอะไร

อาจจะเป็นนอมินีนอมินีนอมินีหรือเปล่าครับ
ก็คุณคิดยังไงคุณก็ตอบไปเองแล้วกัน
เรามองอย่างเดียวมองว่าเขาสนใจการเมือง
อ่านะครับพลเอกประวิทย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ

ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีส่วนตัวไม่มีอะไร
ไปแนะนำไปแนะนำเขานะครับ
เพราะเขาก็มีพ่อแม่ที่คอยแนะนำอยู่แล้ว

ค่ะ นะครับคุณผู้ชมครับ
พอไทยรักษาชาติเปิดตัวคนรุ่นใหม่ออกมา
หลายคนมองว่าโอ้โห
สงสัยต้องเป็นคู่แข่งตัวสำคัญ
กับทางด้านของพักอนาคตใหม่
เพราะว่าตอนแรกอนาคตใหม่เขาเปิดตัวมา

นำโดยนายธนทรรุ่นใหม่จ๋าหมดเลย
พอเมื่อวันซืนไทยรักษาชาติเปิดตัวเท่านั้นแหละ

เรื่องนี้ทางด้านของนางสาวพันนิกาวานิชโคศกภักดิ์อนาคตใหม่บอกว่า
ไม่ได้กังวลว่าภักดิ์ไทยรักษาชาติจะเป็นคู่แข่งกับพักของเรา
เพราะถือว่าเป็นการแข่งขันกันตามธรรมชาติในกระบวนการประชาธิปไตย
ทำให้คนอายุน้อยมีโอกาสเข้าสภามากยิ่งขึ้น
คนส่วนใหญ่มีวิจารณญาณในการตัดสินใจเลือกพักด้วยตัวเอง
ไม่ว่าจะมีการแตกไปกี่สาขาก็ตาม
คุณลองดูสิตอนนี้โคศกหรือว่ารองโฆษกของพักแต่ละพักนะ

หน้าตาสวยหน้าตาหล่อกันหมดเลย
คุณผู้ชมครับดูความเคลื่อนไหวของพักชาติไทยพัฒนากันบ้าง
จะย้ายไปอยู่พักภูมิใจไทยหรือไม่
หลังจากที่ผู้เป็นบิดานายสมศักดิ์ปริศนานันทกุล
ขอถอนตัวออกจากตำแหน่งที่ปรึกษาของพรรคชาติไทยพัฒนาเรียบร้อยแล้วนะ นะครับ
โดยนายสมศักดิ์ปริศนานันทกุลเสียตือซึ่งเป็นพ่อของทั้งสองคน
บอกว่าหากลูกตัดสินใจอย่างไร ตัวผมเองก็เคารพเพราะให้เสรีภาพกับลูก
หากลาออกจริงก็เชื่อว่าจะไม่มีปัญหากับพักชาติไทยพัฒนา
เพียงแต่ต้องบอกลาผู้ใหญ่ตามมารยาท
และส่วนตัวยังอยากให้ลูกอยู่กับพรรคชาติไทยพัฒนาต่อไปนะครับ

แต่สิ่งหนึ่งที่มีความชัดเจนออกมาเพราะเมื่อวานรองนายยกวิศนุเครืองาม
ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ที่แถลงเกี่ยวกับไทม์ไลน์
ปฏิทินการทำงานของคณะรัฐมนตรีในส่วนที่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง
แถลงออกมาเป็น เป็นช็อตๆออกมาเลยนะ

เราไล่เลี่ยงอย่างนี้ฮะแต่ละเดือนจะเป็นยังไง

ก็ สิบเอ็ด ธันวาคม
พรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส.
หรือว่ากฎหมายลูกสอสอจะมีผลบังคับใช้
จะต้องจัดการเลือกตั้งภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วันนับตั้งแต่วันดังกล่าว
ก็จะไม่เกินวันที่เก้าพฤษภาคมปีหกสอง
และหลังจากกฎหมายดังกล่าวมีผลบังคับใช้แล้ว
กรกตจะต้องยกร่างพระราชกฤษฎีกา
ให้มีการเลือกตั้งสอสอก่อนส่งให้คอรมอพิจารณาเพื่อทำอ่า

เมื่อมีการโปรดก้าวลงมาภายใน ห้า วัน
กรกตต้องออกประกาศกำหนดวันเลือกตั้ง
วันรับสมัครสอสอและจำนวนสอสอในแต่ละเขตนะครับ
สำหรับการเปิดรับสมัครและวันเปิดรับสมัคร
ต้องไม่เกิน ยี่สิบห้า วันนับแต่ประกาศ
ใช้พระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้ง
ส่วนรายชื่อที่พักการเมืองจะเสนอเป็นนายกสามรายชื่อ
จะต้องเสนอภายในกรอบระยะเวลา ห้า วัน

และในห่วงของ สิบเอ็ด ธันวาคมเป็นเวลาใกล้เคียงกันนะ
ช่วงนั้น อาจจะมีการปลดล็อกเรื่องของกิจกรรมทางการเมืองนะครับ

เดือนมกราคมนะครับก็จะมีเรื่องของ
สวเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
เรื่องของสวเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
เดือนมกราคมหลังจากที่
ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
กรกตจะดำเนินการคัดเลือกสวระดับอำเภอ

เลือกเหลือ ห้าสิบ คน และมีสำรองไว้ ห้าสิบ คน
ในวันที่ สอง มกราคมปี หกสอง

พร้อมกันนี้คอสชจะต้องตั้งคณะกรรมการสัญหา เก้าถึงสิบสอง คน
เพื่อคัดเลือกสวให้ได้ สี่ร้อย คน
ภายในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต่อไป
เพื่อเสนอชื่อให้คอสชพิจารณาให้เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คนนะครับ
ส่วนเรื่องของวันเลือกตั้ง

จะเร็วกว่านั้นไม่ได้เนื่องจากกรกตจะเตรียมการไม่ทัน
ดังนั้นเมื่อวานที่รองนายกวิษณุแถลงไทม์ไลน์วันเลือกตั้ง
ยังวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นเองนะครับ

หลังจากนี้การเมืองจะเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อย